เอาข่าวต่อไปที่ฉันขออนุญาตพาดหัวสั้นเลยได้ไหมคะ

ทะลุเพดานจริงคุณผู้ชมให้ดูคลิปกันก่อนดิฉันไม่ได้โกหก

งูตัวเบอร์เรอเลยแล้วคือเห็นไหมคะว่าครึ่งอีกครึ่งหนึ่งของมันยังอยู่บนฝ้า
นี่มันมาแค่ครึ่งตัวเหมือนลงมาสำรวจดูว่าที่นี่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหนทำอะไร
มันเจาะมาเองหรือว่ามีรูเก่าก็ไม่รู้นะ
บอกว่าเลื้อยทะลุเพดานอยากจะถามหาความปลอดภัยและตั้งสเตตัสบอกว่ามันคืองูอะไรใครทราบบ้างมีพิษไหม
ที่บ้านมีคนแก่โทรหากู้ภัยแล้วกู้ภัยจับไม่ทัน
คือพอกู้ภัยมามันก็กลับขึ้นไปแล้วก็ไล่กันไม่เจอเขาก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะตกลง มันมี พิษหรือเปล่าใช่มันงูอะไร
ใช่ แล้วมันคืออะไรมันเหลือมหรือหลามอรัชพร
คือเบื้องต้นเท่าที่ดูคืองูเหลือมนะคะเพราะว่าสังเกตง่ายงูเหลือมเนี่ย
ลักษณะหัวจะเหมือนลูกศรสีขาวและข้างตามจะเป็นเส้นเห็นไหมคะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะตรวจสอบบ้านให้มันสะอาดอย่าให้มันรก
มันจะได้ไม่เป็นที่อยู่ของงู อ่าจะเหลือมหรือหลามอะไรก็ไม่ควรมาอยู่ทั้งนั้น
ต้องค่ะ